ส่วนเรื่องนี้นะคะเขาบอกว่ามีหนุ่มวัย ยี่สิบสาม ปีคนนึงบอกที่บ้านบอกเออเดี๋ยวออกไปหาปลานะ
ไปแล้วไม่กลับมาเลยหายไปข้ามคืนที่บ้านก็เป็นห่วงเอาหายไปไหนยังไง
อยู่อยู่มีพระรูปหนึ่งเดินมาบอกว่าอ๋อศพติดอยู่กับตอตะเคียนนะ
แล้วพอไปดูลงไปดูตรงจุดที่เขาออกไปหาปลาค่ะ
เจอศพติดอยู่กับที่ตอตะเคียนจริงๆ ขึ้นมาให้แม่เห็นจะได้ไปกลับบ้านกลับช่องลูกอย่ามานอนอยู่ในน้ำมันหนาว สาธุเจ้าแม่คงคาเอ้ย
นี่ค่ะญาติของนายบูรพานะคะผู้ตายค่ะ
ก็เอาดอกไม้ทูบเทียนไปขอขมาเจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าแม่คงคาแล้วก็เหมือนขอให้อธิษฐานให้เปิดทางให้เจอศพอะค่ะ
ซึ่งเขาหายไปตั้งแต่สิบเมษายนแล้วนะคะ
ภรรยาของนายบุรพาเล่าบอกว่าสามีออกไปหาปลาตั้งแต่เช้าวันที่สิบ
ก่อนออกจากบ้านเธอก็ถามนะนะว่าเออเอาข้าวเอาน้ำไปหรือยัง
สามีบอกมีแล้วไม่ต้องห่วง
จนค่ำก็ไม่กลับบ้านสักทีจนข้ามไปเช้าวันที่สิบเอ็ดนะคะ
เธอก็เลยบอกไม่ไหวแล้วล่ะไปขอความช่วยเหลือเจ้าหน้าที่กู้ภัยดีกว่า
เพราะมั่นใจว่าสามีจมน้ำแน่เลย
เพราะว่าสามีปกติไม่ได้ออกไปเที่ยวไหนเพราะว่าก็ไม่ได้มีเพื่อนเยอะ

เจ้าหน้าที่หาตั้งแต่บ่ายสองยันสี่ทุ่มก็ไม่เจอนะคะ
แล้วอยู่เธอไปถามพระวัดหนึ่ง
ความเชื่อเนอะบอกท่านท่านพอเห็นไหมสามีหนูอยู่ไหนตายแล้วหรือยัง
พระบอกไม่ได้ตายเอ่อไม่ได้หายไปไหนแต่ติดอยู่กับตอไม้ตะเคียนใต้น้ำ

เขาบอกว่าอยู่ตรงคอตะเคียนเขาขอไก่น้อยตัวหนึ่งเลยจ้ะ

มั่นใจว่ามาหาปลาอย่างเดียวไม่ได้ไปไหน
ไม่ได้ไปไหนเขาไม่มีเขาไม่มีเขาไม่มีเพื่อนอะไรตรงไหนเลยจ้ะ

ช่วงช่วงไม่มีงานก็มาหาปลาอย่างนี้แหละจ้ะ
พอได้ยินพระบอกนั้นแบบนั้นเนี่ยเธอก็กลับมาที่ลำห้วยอีกครั้ง
บอกให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลองเปิดประตูระบายน้ำในฝ่าย
พอน้ำเริ่มแห้งเจอร่างสามีติดอยู่กับต่อไม้ตะเคียนใต้น้ำ
เป๊ะเลยตรงเป๊ะอย่างนั้นเลยค่ะ
คือคิดว่าอาจจะหวานแหแล้วก็ไปติดต่อตะเคียน
ก็เลยดำน้ำลงไปงมแต่สุดท้ายตัวเองก็ไปติดแหอีกทีนึง

ในหมู่บ้านก็ออกมาวิภาควิจารณ์กันเยอะ
หลายคนก็พูดถึงอาถรรพ์นะคะตามหลักความเชื่อเนาะ
เขาบอกว่าเนี่ยที่นี่มีคนตายทุกปีเลย
เลยกลายเป็นคำเล่าลือว่ามันเป็นการเส้นชีวิตประจำปีหรือเปล่า
ผู้ใหญ่บ้านโคกมะม่วงก็บอกว่าลำห้วยตรงนี้เนี่ยมันแบ่งเป็นสองช่วง
ช่วงที่ผู้ตายจมน้ำเป็นจุดที่เขาเล่าขานกันมาว่าเป็นวังแร่
น้ำมันจะเย็นมากอีกส่วนหนึ่งจะเรียกว่าวังตะเคียน

ชาวบ้านก็เลยไม่กล้าไปหาปลาแถวนี้เพราะคนจมน้ำทุกปีเลย
ปีละรายหนึ่งสองรายบ้างหนักสุดก็ห้ารายเมื่อหลายปีก่อน
หลายคนเขาก็เลยรู้กันว่าถ้าจะหาปลาอย่ามาตรงนี้
แต่ผู้ตายเนี่ยเป็นเขยมาจากมุกดาหารก็เลยคิดว่าน่าจะไม่รู้เรื่องนี้
มาหาปลาตรงนี้แล้วแหก็เลยไปติดต่อตะเคียนแล้วก็เกิดเป็นเหตุสลดนะคะ
คือคนโบราณจะไม่ไม่กล้าลงหากินตรงนั้นข้างบนบนกันนั้นนิดนึง
มันจะทำให้น้ำมันจะเย็นฉ่ำคนไหน
คือว่าเขาคิดว่ามีมีสิ่งที่เล่นลับอยู่ตรงนั้นนะครับด้านด้านบนที่คนที่คนตายอะ
ตายทุกยุคทุกสมัยมาเรื่อย